ชาวบ้านในอำเภอเมืองลำปางนะคะอยู่ที่ตำบลต้นธงชัยเข้าไปแจ้งตำรวจบอกว่าได้รับความเดือดร้อนเพื่อนบ้านชอบตั้งวงดื่มสุรา
ส่งเสียงดังและแถมเอาสุนัขมาฆ่าเพื่อเป็นกับแกล้มด้วยนะคะก็เลยแจ้งตำรวจ
ตำรวจสพทุ่งฝ่ายในอำเภอเมืองลำปางก็เลยรีบเข้าไปตรวจสอบ
บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลต้นธงชัย หลังจากได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านบอกว่ามีการชำแหละสุนัขมาย่างกินเป็นกับแกล้ม
พอไปถึงเนี่ยพบชาวบ้าน สามถึงสี่ คนนั่งล้อมวงดื่มสุรากันอยู่นะคะ มีเตาย่างบนตะแกรงมีเนื้อซึ่งคาดว่าเป็นเนื้อสุนัขย่าง
นางสาวเออยู่ในอาการมึนเมาค่ะแสดงอาการไม่พอใจโวยวายว่าสุนัขที่ถูกนำมาชำแหละย่างเป็นสุนัขของเธอเองถูกวางยาเบื่อตายเลยเอามาชำแหละเนื้อกินก็เท่านั้นพร้อมกับด่าทอที่ตำรวจและผู้สื่อข่าวมายุ่งเรื่องสุนัขของเธอตายไม่ทำไมถึงไม่ไปจับคนที่เสพยาบ้าเธอบอกแบบนี้
พอเอาขึ้นมาจากน้ำพบส่วนหัวของสุนัขเป็นสุนัขสีขาวลายจุดดำ
ถูกตีที่ศีรษะด้วยของแข็งสองจุดด้วยกัน
ตำรวจก็เลยบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เอามาดำเนินคดีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุบหัวสุนัขและชำแหละมาย่างกินค่ะ